หลายคนที่ติดตามข่าวนี้มาก็บอ กว่าสะเทือนใจครับ

คือมีอดีตนายตำรวจที่นครสวรรค์
เขาไม่พอใจหมาจรจัดที่เข้ามาในบ้าน
แล้วก็มีการทำร้ายมันลากมันไปนอกบ้าน
แล้วก็มีการกระทืบซ้ำจนจากที่มันดิ้นด้วยความเจ็บปวดทรมาน

ทีนี้เรื่องนี้ก็เลยต้องมีการตามกันต่อ
เพราะว่าทางด้านเจ้าตัวที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เตรียมที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว

ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปห้าม
กลัวไงคนมีสีมีอิทธิพล
ก็เห็นเหตุการณ์ก็สงสารน้องหมา
เขาแชร์ภาพเป็นสุนัขสีดำนอนตาย
แล้วก็มีรอยเลือดอยู่ไม่ห่างจากตัวสุนัขเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

อดีตตำรวจเออร์ลี่โหดกระทืบหมาจรดิ้นชักจนตายคาตีน
ขออภัยคุณผู้ชมก็โพสต์แบบนี้จริง
โมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
อดีตตำรวจ early retire โมโหหมาจร
ที่ชอบเข้าไปเล่นกับหมาในบ้าน
แล้วก็เลยทำรุนแรง
โดยอ้างว่าหมาไปกัดรองเท้า
ปิดประตูบ้านทุบตีทำร้ายหลายครั้ง
และโยนหมาออกมานอกบ้านกระทืบซ้ำอย่างแรง

หลังจากที่รอจนสิ้นใจแล้วก็ลากเอาไปทิ้ง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงทั้งตะโกนห้ามทั้งตะโกนด่า

เพราะว่าทั้งพ่อทั้งลูกล้วนเป็นอดีตข้าราชการ

แต่ไม่ว่าจะมีสีหรือมีคั่วมาจากที่ไหน

แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะประสาน

ทีนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุที่นครสวรรค์เลย
ไปสอบถามเหตุการณ์สอบถามเรื่องราว
ก็ไปสอบถามกับทางด้าน ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ทองศรี
ผู้ชายที่ถูกระบุว่าเป็นคนทำร้ายสุนัขจนตาย
ตั้งใจจะไปสอบถามอดีตตำรวจ
พอไปถึงเนี่ย ลักษณะก็คือบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ
มีบ้านอยู่ไม่ถึงสิบหลังคาเรือนนะคะ

บอกว่ายังเห็นพวกคราบเลือดของหมาเนี่ย

เป็นคราบเลือดจางในบ้านหลังนี้ค่ะ
ทีนี้ภายในบ้านเนี่ยนะคะก็ไม่มีคนอยู่
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่อยู่บ้านเหมือนกัน
ทราบว่าเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
ส่วนเจ้าหน้าที่คือทางทางหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
เขาก็ไม่อนุญาตให้ทีมข่าวบันทึกภาพอะไร
ด้านพันธุ์ตำรวจโทบุญเชิดจันมณี
รองผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์
เราก็ไปสอบถามค่ะความคืบหน้าทางคดีนี้ว่าเป็นยังไง
ก็ระบุว่าหลังจากที่ได้รับแจ้ง

ไม่พบอดีตตำรวจนายนี้ไม่เห็นซากหมาที่ตาย
ก็ไปสอบถามพยานพยานเล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อช่วงเย็นของวันศุกร์เป็นวันเกิดเหตุ
พยานเนี่ยนะได้ยินเสียงหมาเนี่ยร้องโหยหวนออกมาจากบ้านของอดีตตำรวจนะคะ
จนเห็นว่าอดีตตำรวจเนี่ยจับสุนัขจรจัดโยนออกมาที่บริเวณหน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็ใช้เท้ากระทืบสุนัขไปอีกหลายครั้ง
จนมันแน่นิ่งไปแล้วก็มีการดิ้นทุรนทุรายมาค่ะชักกระตุก
แล้วหลังจากนั้นก็ตายนะคะซึ่งหลังจากที่หมาตายเรียบร้อยแล้ว
อดีตตำรวจก็นำไปทิ้งที่ถังขยะในหมู่บ้าน
ส่วนสาเหตุที่มีการทำร้ายสุนัขเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกนะคะว่าทราบแค่ว่ามันเป็นหมาจรจัดนะคะ
แล้วก็เข้าไปเล่นกับหมาของทางด้านอดีตตำรวจในบ้าน
แล้วตอนที่เข้าไปเล่นไปกัดรองเท้า
ก็เลยทำให้อดีตตำรวจไม่พอใจแล้วก็ลงมือทำร้ายสุนัขจรจัดตัวนี้
แล้วเดี๋ยววันนี้ทางด้านอดีตตำรวจที่ก่อเหตุ
จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาทารุณกรรมสัตว์

หลังจากที่มีการออกหมายเรียกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูความคืบหน้า